ทุกผู้ชมครับเมื่อวานนี้ทางผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ
พลตำรวจเอกต่อศักดิ์สุขวิมล
เปิดเผยว่าเด็กผู้ชายวัยสิบสี่ปีคนก่อเหตุ
มีประวัติการรักษาอาการทางจิตเวท
ที่โรงพยาบาลราชวิถีนะฮะ
แล้วก็พบว่าเขาขาดการรักษา
แต่ไม่สามารถยืนยันได้ว่าจะเป็นสาเหตุในการก่อเหตุเมื่อวานหรือไม่
อันนี้เป็นภาพที่ท่านต่อศักดิ์ให้สัมภาษณ์เมื่อช่วงค่ำเมื่อวานนะครับ
โดยจากข้อมูลการสืบสวนของตำรวจนะครับ
ทราบว่าพฤติกรรมของเด็กชายคนนี้

ชื่นชอบเกมแนวต่อสู้ยิงปืน
และเป็นคนที่ชอบยิงปืนมักไปสนามซ้อมยิงปืนกับเพื่อนเป็นประจำ
ก็จะมีคลิปที่ถ่ายที่สนามยิงปืนแล้วส่งให้เพื่อนอยู่บ่อย
เป็นเด็กที่ชอบไปยิงปืนนะครับ
เมื่อก่อนเป็นเด็กเรียนดีเคยได้รางวัลเกียรติบัติ
นักเรียนดีเด่นด้านวิชาการ
ปีหกศูนย์นะฮะของโรงเรียนชื่อดังแห่งหนึ่ง
แต่ระยะหลังผลการเรียนไม่ดีนะครับ
ทางโรงเรียนก็จะแจ้งผลการเรียนให้กับผู้ปกครองทราบตลอด
ทำให้ผู้ปกครองเนี่ยก็กดดัน ว่าต้องอ่านหนังสือ ต้องเรียนดี ต้องให้ได้เรียนดี
นะฮะนอกจากนี้เด็กชายคนนี้ก็ยังพักอาศัยคนเดียวนะครับที่คอนโด
แถวในกรุงเทพนี่แหละนะครับ
แล้วก็จะกลับไปที่บ้านไปอยู่กับพ่อกับแม่ในวันหยุด
ตำรวจตรวจสอบมือถือของเด็กผู้ชายคนนี้นะครับ
พบว่าเวลาที่แม่ส่งข้อความมากำชับให้ปรับปรุงตัวเอง
หรือว่าต้องอ่านหนังสือการเรียนตกเกรดไม่ดีผลการเรียนไม่ดีเนี่ย
โดยเฉพาะวิชาคณิตศาสตร์ที่คะแนนต่ำไม่ถึงเป้าเนี่ย
พอแม่ ถามมาหรือบอกมา สิ่งที่เขาจะส่งกลับไปให้แม่ดูเนี่ย
ก็คือภาพสนามยิงปืน แล้วจะพิมพ์สั้นบอกผมจะไปที่นี่นะ ค่ะ
คือพอแม่ไล่เรื่องเรียนมาเขาก็จะส่งภาพสนามยิงปืน
บอกผมจะไปยิงปืนก็จะเป็นอย่างนี้เป็นประจำนะฮะ
ก็ไม่รู้ว่ามันจะเป็นมูลเหตุหรือไม่อย่างไรนะฮะ

คือหลายอย่างในรอบด้านที่ต้องนำเสนอเนี่ย
เพื่อที่ว่าเพื่อนหรือผู้ปกครองหรือใครที่ดูอยู่
ถ้าเจอลักษณะข้อความการพูดคุยหรือพฤติกรรมแบบนี้

ทุกคนจะได้เหมือนกับตื่นตัวและเตรียมพร้อมตลอดเวลาทันท่วงที
ไม่ใช่ว่าเรื่องนี้ไม่ใช่เรื่องของเรามันจบไปแล้ว
คืออันนี้เป็นเรื่องของทุกคนจริงเพราะไม่รู้เลยว่าเหตุการณ์แบบนี้

ถามว่าข้อมูลบางทีเพื่อนต้องสอดส่องดูแลกันนะ
เอ๊ะบ้างนะว่าเฮ้ยมันแปลกหรือเปล่า
เพราะว่าเด็กคนนี้เนี่ยมีการถามเพื่อนในกลุ่มเล่นเกมนะ
บอกรู้จักภารกรไหม รู้จักสยามภารกรไหม
ถามไปแบบนี้ค่ะครับเป็นข้อความที่ส่งให้เพื่อนในกลุ่มที่เล่นเกมด้วยกันนะคะ
แล้วก็มีตัวซีหรือว่าตัวแซ่ตอนท้ายบอกเฮ่
ทุกคนรู้จักสยามภารกรเปล่า
เนี่ยแล้วก็เป็นแบบโอเคเพื่อนบางคนก็บอกไม่

แล้วก็มันก็มีการใช้คำ
อันนี้ถือว่าคำหยาบคายนะเป็นคำเหยียดนะเออแต่ก็เป็นแบบภาษาเด็กวัยรุ่นคุยกันห่าม
อย่างนั้นอะนะคะ คือทักไปบ่ายสามยี่สิบสี่นี่บอกเฮ้เพื่อนบอกว่า
ว่าไงเขาก็ถามว่าพวกนายรู้จักสยามภารกรไหม
บางคนบอกไม่บางคนบอกหุบปากเถอะเงียบเถอะแบบนี้ใช้คำแบบนี้
แล้วหลังจากนั้นแชทนี้ก็ไม่ได้มีอะไรมากมายแล้วก็มีการก่อเหตุกันเกิดขึ้น
หรือแม้กระทั่งที่มันมีแชทออกมาใช่ไหมที่เขาถ่ายคลิป
เป็นภาพนิ่งสิใช่ไหมที่ส่งเป็นเหมือนปืนส่งเข้าไปในกรุ๊ปแล้วเพื่อนถามว่าเบียวอะไรอะ
อันนี้ต้องฉุกใจกันนะคะคือบางทีมันอาจจะเป็นแค่อาการเบียวในโลกออนไลน
หรือมันจะออกมาเบียวจริงแบบที่มันเกิดเหตุการณ์แบบนี้
คืออย่างน้อยถ้าเป็นเพื่อนกันมีข้อมูลติดต่อผู้ปกครองผู้ปกครอง
หรือแจ้งครูแจ้งอะไรอันนี้คือต้องฉุกใจคิดว่ามันอาจจะเกิดได้แล้วแจ้งก่อนเลย
คือบางทีเพื่อนก็ อ่าไม่เป็นไรพวกนี้เราไม่ต้องให้ดูหรอกใช่ไหมอ่าเรื่องของคลิปเคลิบอะไรไม่ต้องดูแล้วนะครับอ่า
ทีนี้สิ่งที่มันต้องเป็นถอดเป็นบทเรียนเนี่ยเพราะว่าคือเราอ่านข่าวทุกวันนะคุณรัชพร
เราจะเห็นข่าวเรื่องคนคลั่งคนทำร้ายคนในหมู่บ้านคนก่อเหตุเลือดฆ่าญาติพี่น้อง จนตายจนเจ็บ
ซึ่งหลายครั้งจะบอกว่า ก็ เขาไม่เห็นเคยทำร้ายใครมาก่อน เขามีประวัติก็พาไปหาหมอแล้วแต่เขาไม่ยอมกินยา
ก็ไม่คิดว่าอย่างนี้ค่ะ อันนี้มันก็ไม่รู้มันจะเหมือนกันหรือเปล่า
เด็กคนนี้ตลอดทั้งคืนเมื่อคืนยังสอบปากคำไม่ได้นะฮะ ยังพูดไม่รู้เรื่องใช่ไหมคะ
วันนี้ต้องส่งสารก่อนสารท่านก็มีคำสั่งให้ไปอยู่ที่สถานควบคุมตัวของเด็กเอาไว้ก่อน
แล้วเดี๋ยวค่อยประเมินอาการทางจิตอะไรพวกนี้อีกครั้งหนึ่งนะครับ